หนาวนี้นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกัน
แล้วหนาวนี้คุณจะได้เจอกับอะไร
เขาบอกว่าจะได้เจอกับดอกไม้ที่มันดูแปลกมากเลยครับ
อะไปกันก่อนไปกันที่บริเวณตรงนี้
ตั้งอยู่ที่หมู่ห้าบ้านสะพานนาคตำบลคลองศก
อำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
หนาวแบบนี้ลงใต้กันไหมล่ะ

เออใช่ แต่ลงใต้ก็ดีเหมือนกันนะผมจะบอกให้ช่วงนี้อากาศดีด้วย
ไม่ได้ฝนตกมากเหมือนปีก่อนที่ผ่านมา

เพราะว่าจุดนี้จะได้เจอกับดอกไม้แปลกสุดหายาก
ที่ผลิดอกเบ่งบาน

ดอกที่ว่าคืออะไรนี่โบโลเทอร์ ดอกบัวผุด อะไรอะ
นี่เห็นไหมอารมณ์เหมือนเป็น

ดอกบัวผุดฮะมันจะมีลักษณะแบบนี้
สีส้มอมแดงสดขนาดดอกใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหกสิบเซนติเมตร
เอาไปทำเป็นหม้อได้เลยนะใส่แกงลงไปเลย
แล้วข้างในมันจะมีสีสันที่สวยงามและรูปร่างแปลกไม่เหมือนอย่างอื่น

เขาว่ากันว่ามันมีกลิ่นกลิ่นเหม็นรุนแรง

นี่คือลักษณะพิเศษของมันเลย
พอผุดเบ่งบานมาแบบนี้จะรู้ทันที

เขาบอกว่ามันจะเบ่งบานประมาณอย่างนี้เจ็ดวันได้
แล้วก็จะร่วงโรยแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ

ก็มีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในเรื่องของการเดินป่า
ก็แวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับ
ใครอยากจะไปชมความสวยงามนะต้องเตรียมตัวสักหน่อย
เพราะว่าต้องเดินเลาะไปตามแนวป่า
ก่อนจะเข้าเขตป่าเนี่ยก็ต้องผ่านลำทานผ่านจุดเขาชัน
แล้วก็ไปเจอกับดอกบัวผุดนั่นเอง

แล้วจะไปเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการคอยดูแลนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนจะไปผมว่าศึกษาเรื่องของเส้นทาง

ถามคุณเจ้าหน้าที่คะจะไปเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
แล้วเขามีกฎเกณฑ์อะไรยังไงในการเข้าป่าแห่งนี้
ซึ่งแต่ละที่กฎเกณฑ์ก็จะไม่เหมือนกัน
ก็คือติดต่อทางอุทยานแห่งชาติไปได้เนาะ
คือลักษณะต้องบอกว่าน่าจะมีกลิ่นแหละเพราะว่าสังเกตว่ามีแมลงวันตอมเห็นไหม
มันเป็นธรรมชาติของมันในการที่อาจจะล่อแมลงเข้ามาหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่ากันว่ากลิ่นโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ก็เดินตามกลิ่นไปแล้วหมายถึงกลิ่นดอกดอกบัว
ผุด สีเหมือน วัน นี้เสื้อสีเหมือน โอ้ดอกบัวโผล่อันเนี้ย อันนั้นผุดอันนี้โผล่ โอ้กลิ่นแรงพอกัน อะลักษณะดูดีๆเหมือนกระทงเหมือนกันนะ กลิ่นตัวผมเนี่ย นี่อ๋อเปิดออกมาอุ้ย เออจริง